สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะซินเจยุอีค่ะ
หัวใจนะคะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนนะคะ
ร้อนจนทนไม่ไหวแล้วต้องออกมาชี้แจง แบบด่วนๆเลยไม่ใช่หมวยอย่างเราสองคน ร้อนขนาดนี้
และหลายคนก็เข้าใจว่าหมวยลี่เนี่ยเป็นคนแชร์ภาพเหล่านี้ออกมาด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ใช่หลังจากมีประเด็นไลน์หลุดภาพหลุดมัดสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเธอกับพี่หมื่นโป๊ป
วันนี้ค่ะเธอขอเคลียร์แบบม้วนเดียวจบยืนยันคำเดิมค่ะว่ากับพี่โป๊ปเนี่ยเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน
เธอยอมรับว่าไลน์สนทนาและภาพหลุดสลิปเงินจากพี่โป๊ปเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเป็นของจริง

ว่าเธอไม่ได้มีอาชีพขายบริการนะคะ
แชทหลุดเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงว่าหลุดมาจากไหน
มันเกิดเนื่องจากด้วยเราโดนแฮ็กไลน์ไปก่อน

อาจจะเป็นอะไรที่เราเคยส่งให้เพื่อนเราดูหรือเปล่า
แต่เราก็ไม่ได้อยากจะโทษเพื่อนเราเนาะ

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เงินหมื่นนึงพี่หนูบอกตรงเลยนะ

คือพี่เขาแค่ฝากซื้อของแค่นั้นเองค่ะ

ไปคุยกับพี่เขาเนี่ยไม่ได้มองว่าพี่เขาคือใคร
เขาเป็นใครอยู่นะจุดนั้นในตอนนั้น
เรามองแค่ว่าเขาคือผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง

เราไม่ได้มองว่าภาพลักษณ์ชื่อเสียงหรืออะไรต่าง

คนรอบข้างรู้ไหมครับว่าเราคุยกับพี่เขา
มีบางส่วนที่รู้ค่ะเป็นเพื่อนสนิทคุณแม่อย่างนี้รู้

ไอ้ที่เป็นสลิปเงินเดือนหรือว่าลายสนทนาเนี่ยเป็นของเธอจริง
แต่น่าจะมีคนแฮ็กส่วนภาพที่มันหลุดออกมา
ซึ่งเป็นภาพที่พี่โป๊ปใส่แค่กางเกงตัวเดียว
เธอไม่ได้เป็นคนปล่อยไม่ได้เป็นคนถ่ายด้วยนะคะ

ข่าวเช้าครั้งนี้ส่งผลกระทบกับชีวิตมาก
โดยเฉพาะอาชีพการงานโดนเรียกไปเตือน
และเธอคิดว่าเพื่อไม่ให้กระทบกับภาพลักษณ์ขององค์กร
ตัดสินใจลาออกเองเลยค่ะ

ส่วนบรรดาแฟนเก่าที่แท็กทีมกันแฉ
พากันติดแฮชแท็กคนบาปสองพันสิบเก้าบ้างล่ะ

ซึ่งทางด้านเมฆจิรกิจเนี่ย

พฤติกรรมที่หมวยลี่ทำเนี่ยไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว

คือประมาณว่ามีคนเคยเจออะไรแบบนี้
ใช่แล้วตัวเขาเองเนี่ยเคยถูกแฉว่า

จะไม่ขอว่าอะไรหมวยลี่อีกแล้วเพราะว่า
จะได้รับกรรมอย่างที่ได้ทำไปเขาบอกแบบนี้นะ
ใช่แล้วคือตอนนี้ก็มีแบบสองเสียงแหละ

ซึ่งวันนี้เธอก็ออกมาชี้แจงแล้วก็เคลียร์ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการ
เลือกรับชมกันเอาเองนะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ